คุณผู้ชมคะพาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดนครพนมเมื่อคืนนี้นะคะ
จริงเป็นคืนลอยกระทงนะคะก็ควรจะมี กิจกรรมที่มีความสุขสนุกสนานเป็นประเพณีไทยที่สืบทอดกันมาอืม
แต่พอมีการจัดงานแล้วก็มีวัยรุ่นมีคนหลายกลุ่มไปเจอกัน
กลายเป็นว่ามีเหตุทะเลาะวิวาสเกิดขึ้นเพราะว่าไปเจอคู่อริในงานลอยกระทงทะเลาะกันถึงขั้นยิงกันตายคือยิงหมดแม็กซ์เลยนะคะ
เมื่อคืนนี้ค่ะตำรวจภูธรบ้านแพงไปตรวจสอบมีเหตุยิงกันนะคะในงานลอยกระทงที่สวนสาธารณะในเขตเทศบาลตำบลบ้านแพงอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมค่ะ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายใจเพชรโมลีชาติอายุสามสิบสี่และนายสำรานบรรทรอายุสามสิบสาม มีบาดแผลถูกกระสุนปืนยิงตามตัวหลายนัดเลยนะคะ
เลือดนองเต็มพื้นเลยค่ะนี่นะคะคือสภาพศพของผู้เสียชีวิตทั้งคู่
นายถนัดชัยธรรมจันทร์อายุสามสิบสามเนี่ยนะคะถูกยิงที่หัวแล้วก็ตามตัวค่ะ
บาดเจ็บสาหัสนะคะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอำเภอบ้านแพง
ถูกส่งต่อไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลนครพนมนายถนัดชัยคนนี้อาการปลอดภัยแล้ว
ที่จุดเกิดเหตุค่ะที่พื้นเนี่ยนะคะก็จริงแล้วเนี่ยเขาก็นั่งล้อมวงดื่มเหล้ากัน
นี่นะคะก็จะเห็นบริเวณรอบแบบนี้มีการตั้งร้านขายลูกชิ้นค่ะ
ที่พื้นเนี่ยปลอกกระสุนปืนเก้ามมสิบสี่ปลอกตกอยู่นะคะ
โอ้โหสิบสี่ปลอกก็คือสิบสี่นัดนะคะ
ผู้ก่อเหตุคือในดอนอริยการอายุยี่สิบเก้าหลังก่อเหตุก็ติดต่อเข้ามอบตัวค่ะ
นี่คือผู้ก่อเหตุนะคะในดอนสารภาพแบบนี้ค่ะ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยกำลังจะกลับบ้านกับภรรยา
เพราะว่าไปเที่ยวงานลอยกระทงกันนะคะก็เดินไปที่รถรถจอดอยู่ใกล้ใกล้งาน
บังเอิญเดินผ่านกลุ่มคู่อริค่ะที่กำลังนั่งล้อมวงดื่มเหล้ากันอยู่สี่ห้าคน
หนึ่งในนั้นตะโกนท้าทายแล้วก็ให้ของลับ
ดอนบอกว่าโมโหมากนะคะก็เดินไปเอาปืนปืนอยู่ในรถค่ะเป็นปืนเก้ามอมอ
ไปเอาปืนออกมาแล้วก็กระหน่ำยิงเข้าไปในวงเล่ายิงจนหมดแม็กซ์อะค่ะ
จนทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บนะคะสุดท้ายตัวเองก็มอบตัวแล้วก็สารภาพแบบนี้
อ้างว่าทำไปเพราะโมโหจริงบันดาลโทษะ
ช่วงบ่ายวันนี้ตำรวจภูทรบ้านแพงนำตัวในดอนไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุ
ตั้งแต่จุดที่ผู้ต้องหาเดินกลับจากการเที่ยวงานลอยกระทง มีภรรยา มีลูกสาววัยเดือนครึ่ง
ลูกชายอายุสิบขวบลูกก็ยังเล็กอะนะคะเนี่ยค่ะก็ไปชี้จุดตามนี้
ช่วงที่เกิดเหตุเป็นจังหวะที่ให้ภรรยากับลูกเนี่ยยืนรอทางเข้างานค่ะ
ตัวเองเนี่ยเดินไปเอารถที่จอดเอาไว้ใกล้กับงาน
เจอกลุ่มผู้ตายตะโกนด่าชูนิ้วให้ของลับ
ก็เลยไปเอาปืนในรถออกมากระหน่ำยิงใส่กลางวงเล่าอะนะคะ
คือเขาอ้างว่าคู่อริเนี่ยพยายามจะเดินเข้ามาประชิดตัวเขา
เขาก็เลยต้องยิงจนหมดแม็กซ์แล้วก็หลบหนีไปแล้วสุดท้ายก็มอบตัว
ตำรวจควบคุมตัวในดอนไปชี้จุดเกิดเหตุจุดที่สองค่ะ
คือที่หน้าสพบ้านแพงอะนะคะเพราะว่าหลังก่อเหตุเสร็จแล้วเนี่ย
ขับรถไปจอดเอาไว้เพื่อมอบตัวนะคะแล้วก็โทรศัพท์บอกภรรยาว่าไปยิงคนตาย
นางสาวิไลวันบรรทรญาติของนายสำรานและนายใจเพชรผู้เสียชีวิต
ก็ไปที่สพบ้านแพงด้วยค่ะไปดูหน้าผู้ก่อเหตุนะคะ
ก็เธอบอกว่าสิ่งที่ผู้ก่อเหตุอ้างว่าฝ่ายผู้ตายเนี่ย
มีการตะโกนด่าท้าทายให้ของลับทำให้โมโหเนี่ยนะ ไม่น่าจะจริง
เพราะว่านายสำรานไม่เคยรู้จักกับผู้ก่อเหตุแต่มีปัญหากับนายใจเพชรเท่านั้น กับสำราญนี่คือไม่ได้ไม่ได้คือไม่รู้จักกันเลยค่ะ แค่เคยเห็นใช่ค่ะเคยเห็นกันกับถนัดนี่
ก็คือไม่รู้จักเลย เขาจะมีปัญหาระหองระแหงกับเพชรก้าไม่ใช่บังเอิญค่ะไม่บังเอิญเลยก็คือสามวันนี้คือมาดูมาดูไว้ก่อนแล้วก็คือเข้าไปเลย ไม่ได้ว่าเหตุบังเอิญไม่อะไรคือคุณจงใจเข้ามาเลยค่ะเขาก็ต้องวางแผนนะคะ
ไม่งั้นเขาคงไม่เตรียมไว้ขนาดนี้แล้วอยู่อยู่ก็คงไม่เดินเข้ามาเลย

วันนี้เราส่งคุณนฤทธบุญนิ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่นะคะ

ก็ยังคงมีคราบเลือดแล้วก็ของเส้นไหว้ผู้ตายทั้งสองวางอยู่เลยค่ะ
นายอนุชิตพงศ์ประเสริฐวัย สี่สิบสี่ ปี
พ่อค้าขนมเบื้องที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยนะคะ

บนเวทีกำลังมีการประกวดนางนพมาศอยู่

คนภายในงานก็แตกตื่นวิ่งหนีตายกันอลละหมาน
สุดท้ายงานก็เลิกราเร็วกว่ากำหนดนะคะ
คนหนีกลับบ้านกันหมดเลยเพราะกลัวว่าจะไม่ปลอดภัย
พอคนมันแตกผมก็เลยกลับเข้ามาที่ร้านเพราะว่าพวก ลูกค้าเขาก็จะมาหลบในร้านใช่ไหมล่ะแล้วก็ วิ่งหลบกันแบบเหมือนหนีตายอะก็วิ่งไปทางนู้นทางนู้นกระจายหมดอะตรงนี้ แต่ละคนวิ่ง
เป็นเวิ้งจริงคนจะแน่นหมดพอปั้งปั้งก็แตกหมดเลยกลายเป็นเวิ้งกว้างไปเลย แล้วคราวนี้ก็มาหลบในร้าน
รอจนกว่ามันจะสงบจนจนจนมีตำรวจแล้วก็รถพยาบาลมา จุดที่เขายิงเนี่ยครับเป็นเขาขายของอยู่นั่งกินเบียร์ด้วย อ่ามันมัน
หลังร้านหลังร้านของที่เขาขายของอยู่
แล้วก็จะมีกลุ่มสามคนนั้นเขาจะนั่งกิน
อยู่หลังร้านของร้านลูกชิ้น ทีนี้เขาบอกว่ากลางดึกที่ผ่านมาค่ะ
บรรดาพ่อค้าแม่ค้าในงานเขาเจอเรื่องประหลาดด้วยพองานเลิกใช่ไหมคะ
พ่อค้าแม่ค้าก็นอนค้างภายในงานเพื่อจะรอเก็บของกลับในเช้าวันรุ่งขึ้น
ทีนี้จังหวะที่ทุกคนนอนหลับอยู่ค่ะมียายคนนึงที่ขายของติดอยู่กับผู้ตายที่ตอนที่เขายังไม่ถูกยิงเนี่ยนะ
ยายแกฝันเห็นผู้ตายทั้งคู่เลยมายืนอยู่ข้างที่ยายนอนแล้วก็จ้องหน้า
แล้วคุณยายก็มีลักษณะเหมือนถูกผีอำอะค่ะร่างกายขยับไม่ได้สักพักแล้วค่อยรู้สึกตัว
ซึ่งจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยบรรดาพ่อค้าแม่ค้าบอกว่า
วิญญาณผู้ตายอาจจะยังไม่รู้ตัวว่าตัวเองตายหรือเปล่า
วิญญาณก็เลยวนเวียนอยู่ตรงจุดเกิดเหตุแบบนี้
ซึ่งคุณนฤทธิก็ได้เดินทางต่อไปที่งานศพของนายสำรานหนึ่งในผู้ตายนะคะ

ไปพบกับนายองค์อาจวรรณแสง

เขาเล่าถึงวินาทีเกิดเหตุให้ฟังด้วยค่ะ

นางสาวเบนตอนนี้เธอบอกว่าเธอยังทำใจไม่ได้

เธอไม่รู้ว่าจะใช้ชีวิตต่อไปยังไง

ที่หาเลี้ยงดูแลครอบครัวค่ะ
เธอบอกว่าความขัดแย้งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะ
จริงแล้วมันก็เกือบหนึ่งปีที่ผ่านมานะ
เคยเช่าห้องพักเอาไว้เก็บผักผลไม้
ก็อยู่ใกล้กับที่พักของผู้ก่อเหตุ
ซึ่งก็มันก็อาจจะเสียงดังหน่อยแหละ

แต่เธอบอกว่าไม่คิดนะว่าสาเหตุอันนี้
มันจะถึงขั้นที่ทำให้โอ้โหทะเลาะกันจนถึงฆ่ากันตายอะค่ะ
อยู่ห้องเช่าไม่ได้เคยมีปากเสียงอะไรเลย
แต่เขาไม่ได้แสดงออกเลยว่าเขาโกรธแค้นเรามาก

เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะแค้นเราขนาดนี้
เขาก็บอกไม่เคยออกมาพูดเลยว่าแบบ

แต่มันก็จะมีบ้างเวลาเราเสียงดัง
เขาก็จะออกมาส่องดูอะไรอย่างนี้
เขามาเช่าอยู่ใกล้ตลาด
แต่เราทำงานกลางคืนตีหนึ่งตีสองเราก็ลุกขึ้นมา

ตอนที่มายิงน่ะแฟนก็ไม่รู้เรื่องหรอก
ว่าจะมีเรื่องมีราวอะไรกันขนาดนี้

พี่ใจเพชรแกเป็นคนแบบกินเหล้าแล้วก็แกจะโผงผางแบบ
นอกจากนี้นะคะเธอเล่าอีกว่าก่อนเกิดเหตุสองวัน
แม่ของสามีฝันเห็นนายสำรานและนายใจเพชรมาหาที่บ้าน

ต่อมาอีกวันหนึ่งก่อนวันเกิดเหตุก็ฝันอีก
ระหว่างที่นอนอยู่เตียงที่แม่นอนจู่ก็ไฟไหม้เผาเตียงจนหมด
ก็เลยเชื่อว่าอาจจะเป็นลางบอกเหตุนะคะ
ส่วนเรื่องการดำเนินคดีค่ะตำรวจแจ้งข้อหา
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนบาดเจ็บสาหัส
พาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
และยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร

อยู่ระหว่างนำไปตรวจสอบนะคะว่าเป็นปืนที่มีทะเบียนหรือเปล่า

ฝากขังต่อสารจังหวัดนครพนมค่ะ